วันนี้เรายังคงอยู่ในส่วนของประเด็นของประธานสภา
ยังคงมีการถกเถียงกันถึงแม้เมื่อวานนี้

ตำแหน่งของประธานสภาจะเป็นของพักเก้าไกล
แต่วันนี้มีหนึ่งในสมาชิกของพักเก้าไกลบอกว่า
ไม่ชอบไม่เห็นด้วยไม่อยากให้เป็นแบบนั้น
ทำไมถึงบอกว่าตำแหน่งนี้ควรเป็นของเพื่อไทย
และคนที่ว่านี้เขามีข้อเสนออย่างไรกับเรื่องของ
เขาได้ร้อยห้าสิบเอ็ดแน่นอนประเพณีให้เขาเป็นฝ่ายบริหารไป

สนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยความจริงใจ

เมื่อได้บริหารแล้วคุณจะหาวเอาเดือนเอาดาว
เกินพลังที่ตนเองมีในหน้ากระดาษ
จะมาหาเอาเดือนเอาดาวมาเอาประธานสภาไปด้วย
ผมว่ามันจะง่ายจนเกินไป
ไม่ได้เห็นเพื่อนฝูงอยู่ในสายตาเลย
ผมจึงออกมาสตาร์ทเครื่องเรื่องนี้โดย

คือตรงไปตรงมาไม่มีอคติ
ไม่ได้สู้เพื่อตัวเองจะเป็นประธานสภา

ไม่ใช่ลูกน้องของพรรคการเมืองไหน
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจ้าของฉายา
หมอแคนอีสานอดีศรเพียงเกต
ออกมาเรียกร้องเก้าอี้ประธานสภาต้องเป็นของพักเพื่อไทยเท่านั้น

และพูดมาแบบดับเครื่องชนทุกครั้ง
หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมหมอแคนคนนี้

ไม่มีลูกข่ายแบบก๊กอื่นเขา

คือประสบการณ์ทางการเมืองกว่า ยี่สิบ ปี
ทำให้เขารู้ว่าทำเช่นไรถึงจะเข้าตานายใหญ่
แม้จะไม่มีการส่งสัญญาณมาก็ตาม
เพราะหากผลงานเข้าตาก็มีโอกาสถูกแจ็คพอร์ตได้เหมือนกัน
เพราะถ้าหากว่ากันตามหลักการที่ยึดถือกันมา
ตำแหน่งนี้พักที่ชนะการเลือกตั้งได้สอสอมากที่สุดจะได้ไปครอง
ยกเว้นแต่ว่าจะมีสถานการณ์พิเศษหรือเหตุสุดวิสัย
ถึงจะเปลี่ยนมือไปจากพักที่ชนะ
แต่กรณีนั้นก็นับครั้งได้
ข้อเสนอของหมอแคนอีสานให้แก้ปัญหานี้ด้วยการโหวตในสภา
จึงไม่ใช่ทางออกแต่จะเป็นทางแยกระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย
แก่นำเพื่อไทยต้องรู้ดีและคงไม่หลงทางเลือกวิธีนี้
ในมิติทางการเมืองเนี่ย ความเห็นความคิดแนวทางนะครับ
ที่มีความหลากหลายอย่างนี้มันถือเป็นสีสันที่ดี นะครับ
มันก็เป็นสีสันที่ดีส่วนจะเป็นไปตาม ที่เขาเสนอเขามองเขาคิดหรือไม่เนี่ย
มันก็ขึ้นกับข้อที่จริงและเหตุการณ์และก็ปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้น
แต่องค์กรทางการเมืองสถาบันทางการเมืองต้องมีหลักครับต้องยึดหลักให้มั่นนะครับ
โดยเฉพาะเสียงข้างมากพี่น้องประชาชนเนี่ย
นายแพทย์ชนละนานก็ยอมรับแบบตรงไปตรงมาว่า
เพื่อไทยเคยโดนแผนทำลายมาแล้วครั้งหนึ่งตอนหาเสียงเลือกตั้ง
จนทำให้ตัวเลขสอสอหล่นวูบและได้มาแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเท่านั้น
ครั้งนี้ก็คงไม่โง่ให้ซ้ำรอยเดิม
มันเป็นกระบวนการต่อเนื่อง นะครับ
เพื่อไทยเราเจ็บเพราะเรื่องนี้เยอะนะครับ

และเพื่อไทยยังจะโง่ให้เขาทำลายต่อเนี่ย

หากนำข้อมูลทั้งหมดมาประติดประต่อกัน
น่าจะเป็นไปได้ตามข้อตกลงเดิมที่ออกมาก่อนหน้านี้
คือพักเก้าไกลยังคงได้เก้าอี้ประธานสภาเช่นเดิม
ความพยายามปั่นกระแสและวางหมากกลของฝ่ายตรงข้าม
หวังให้ตกหลุมพรางเพื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจึงไม่น่าสำริดผล
ยกเว้นคนในพักของเพื่อไทยเองที่จะแสดงอิทธิฤทธิ์หวังต่อรองอะไรบางอย่าง
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน